เขาแซวกันบอกว่าฝ่ายค้านแบ่งเค้กไหม
ลงตัวค่ะ เค้ก เค้ก วันเกิด เค้กวันเกิด วันเกิดคุณพิธา ใช่ อ่า ใช่ ใช่แล้วคุณพิธาเนี่ยก็สวมเสื้อสีส้ม อืมอะมีมี มีแบ่งเค้กด้วยอ๋ อครับ อ๋อใช่ใช่วันนี้ครบ รอบเท่าไหร่นะสี่สิบสามนะ อายุนะสี่สิบสามปีนะคุณพิ ธาเกิดวันนี้เลยนะห้ากันยายน
เข้าไปที่ที่ทำการพักนะคะในวันเกิดนะคะ
โดยแฟนคลับก็มารออวยพรคุณพิธา
เรียกว่าอวยพรล่วงหน้ามาหลายวันแล้วล่ะค่ะนะคะแล้วคุณพิธาก็บอกว่าวันนี้เนี่ยก็
พี่พิมลูกสาวเนี่ยก็หอมแก้มคุณพ่อแล้วเป็นของขวัญวันเกิดตั้งแต่ตอนเช้าค่ะ
ทีม Happy Birthday ครับพี่ Happy Birthday ครับพี่ พี่ทีมค่ะ พี่ทีมคะ ประชุมเลยขอเดี๋ยวขอเข้าไปประชุมก่อน ลงมาใหม่ครับขอไปประชุมก่อนนะครับขอบคุณทุกคนครับ Birthday ครับ ต้องมีความส้มนิดนึงนะ นะคะสวมเสื้อสีส้มเลย ครับ
อันนี้เมื่อตอนบ่ายโมงที่ผ่านมา

ก็รับวันเกิดนะสดใสหน่อยนะคะไปที่อาคารอนาคตใหม่
ก็มาเป็นประธานการประชุมสสพักประจำสัปดาห์ด้วยคุณกาย
ก็เป็นเสื้อลายดอกสีส้มนะคะสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
แฟนคลับเนี่ยก็ไปอวยพรกันนะคะครบรอบ สี่สิบสาม ปี
ก็มีการกล่าวขอบคุณแฟนคลับสั้นนะคะ
บอกวันนี้มีประชุมสอสอเดี๋ยวขอไปประชุมก่อน
แล้วเดี๋ยวจะมาพบทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปรอก็ถามบอกปีนี้อายุเท่าไหร่
ก็ไม่ได้ตอบนะแต่ทำไม้ทำมือเป็นเลขสี่กับเป็นเลขสามนะคะ
ก็บอกว่าปีนี้น้องพี่พิมลูกสาวให้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดบ้าง
คุณพิธาก็บอกว่าพี่พิมหอมแก้มเป็นของขวัญแล้วเมื่อเช้านี้นะคะ
แล้วก็เดินขึ้นไปประชุมนะคะ
วันนี้นะคะจะมีกลุ่มแฟนคลับของคุณพิธาจะไปรวมตัวกันที่หน้าที่ทำการพรรค
เพื่ออวยพรวันเกิดนะคะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศเนี่ยค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของพักเนี่ยก็เน้นย้ำนะคะบอกว่า อย่าร้องเพลงเลย
เพราะว่ากังวลว่าเดี๋ยวจะผิดกฎหมายเลือกตั้งเพราะว่าอยู่ระหว่างเลือกตั้งซ่อมสสระยองเขตสาม

เป็นสิ่งที่คุณพิธาก็ย้ำมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
เพราะว่ามันเสี่ยงไงใช่ไหมครับ
เพราะว่าเลือกตั้งซ่อมระยองจะเกิดขึ้นวันอาทิตย์นี้นะครับวันที่สิบกันยายน
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะฮะ
แต่ว่าโอเคแฟนคลับไปให้กำลังใจนะครับไปอวยพรวันเกิดนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะ

ครับนะฮะน่าจะแบ่งกันลงตัว นะครับ ถ้าแบ่งกันยากหน่อยอาจจะเป็นฝ่ายรัฐบาลมากกว่า น่าจะแบ่งกันลงตัว นะคะ